สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ
นั่งตรงนี้แองจี้ใส่อะไรบนหัวเมื่อวานหล่อนหายไป
แล้วก็มีมวยด้วยหันหลังให้ท่านผู้ชมดู

วันนี้ได้มาออกรายการสวย
แต่ข้างหลังมีมวยเหมือนเป็นนักบวช ไม่บวช

ไผ่อ้ำแล้วก็ทุกคนเลยอะ

ออะงั้น เอาเรื่อง เรื่อง สดเรื่องสด สด อันนี้คือหายมาหลายวันมากนะเธอสิบเจ็ดวันแล้วอะ อีกเรื่องนึงที่เขาบอก พยาบาล หายตัว ปริศนา เนี่ย
วันนี้เมื่อวานนี้นะคะเพจของหน่วยกู้ชีพกู้ภัยร่มโพของจังหวัดพยาวนะฮะ
อำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวเนี่ยก็ลงประกาศคนหายนะคะว่า
ชื่อนางสาวนัทพิมลสมศักดิ์ชื่อเล่นชื่อแป๋วอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลแม่ใจจังหวัดพยาว
ออกจากบ้านไปพร้อมกับรถเก๋งสีบรอนทะเบียน หนึ่งหกศูนย์สี่ พะเยา
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษา เนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าจะไปทำงาน
หลังจากนั้นไม่ติดต่อมาเลยทั้งบ้านญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนที่ทำงาน
ก็ร้อนใจเป็นห่วงอย่างมากไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง
ทีนี้เขาก็ประกาศลงไปว่าใครพบเห็นนะคะว่าน้องอยู่ไหนนะ
ขอความกรุณาติดต่อแล้วก็ลงเบอร์โทรศัพท์มาถึง สามสี่ เบอร์เลยนะฮะ
เพื่อจะให้ผู้ที่พบเห็นเนี่ยได้แจ้งเข้ามาถ้าหากว่าพบเนี่ย
แจ้งมาทางเพจของหน่วยกู้ภัยที่ที่กู้ภัยร่มโพจังหวัดพยาวนี่แหละค่ะ
สำหรับการติดตามหาตัวของน้องแป๋วเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ก็ที่สพแม่ใจเนี่ย
ก็ทำการประสานงานไปยังสพต่างทั่วประเทศ
คือสถานีตำรวจต่างทั่วประเทศนะคะ
รวมถึงฝ่ายปกครองโรงพยาบาลแม่ใจตลอด
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันออกตามหา
แล้วก็หากผู้ใดพบเห็นก็ติดต่อมาได้
ก็ลงซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยก็ยังไม่มีข่าวข่าวคืบหน้า
ทีนี้ต่อมาอันนี้สำคัญเลยหน่วยกู้ชีพของกู้ภัยร่มโพเนี่ย
ได้อัปเดตข้อมูลว่าทางประหลัดอำเภอแม่ใจ
แล้วก็ชุดสอบสวนที่สพแม่ใจเข้าเยี่ยมญาติ
แล้วก็ได้แจ้งว่ารถคันดังกล่าวพบไปพบพิกัดล่าสุดที่จังหวัดชุมพร
ร จากพะเยาค่ะ แต่ไม่เห็นตัวเห็นลักษณะรถ
เห็นเห็นมูลข้อมูลของรถเนี่ยว่าไปโผล่ที่ชุมพร

ก็คือไปหายไปพร้อมรถคันนี้
รถเก๋งสีบอลทะเบียนหนึ่งหกศูนย์สี่เนี่ย
จากพวกกล้องวงจรปิดเขาก็ส่งมาเจอที่ชุมพร
แต่ยังไม่มีการเคลื่อนไหวว่าเจอน้องเขาหรือเปล่า

ซึ่งหายไปเนี่ยเกือบสิบเจ็ดวันแล้ว
วันที่ว่าเป็นข่าวเป็นข่าวกันพอสมควร

เจอรถเขาบอกเจอรถแต่รถก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวนะ
แต่คือเขาเป็นคนพยาวแต่รถไปเจอที่ชุมพร
ขับไปเองขับไปทำงานหลังจากนั้นก็เงียบเลย
หายไปเลยอะ ขับไปทำงาน
ขับไปทำงานค่ะก็ปกติเลยเช้าขึ้นมาขับรถไปทำงานแล้วก็หาเย็นไม่
ก็คือทำที่พยาวเหมือนกัน ใช่ที่พยาว
มูลยังไม่มีนะว่ามีไปมีแฟนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เขายังไม่
ก็ต้องดูกันว่าเป็นยังไงว่าเสียชีวิตหรือเปล่านะคะ
เพราะเผื่อใครมีเบาะแสคุณแม่ก็เดี๋ยว เผื่อใครเจอพบเห็นเนาะ

เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์เลย โอเคนี่นะเราขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วกันใครใคร

เรื่องที่สองนี่เป็นเรื่องที่คนไทยจะต้องทำความรู้จักกับเขามากขึ้น
เป็นเรื่องที่คนไทยที่เริ่มใช้

เขามีตั้งกี่โรคนะเธอสามสิบกว่าโรคอะ

วันนี้คือคนจะถามว่าเราใช้กัญชา
บางทีไอ้ใช้กัญชาเช่นโรคนอนไม่หลับ
โรคนอนไม่หลับโรคแบบว่าชักกระตุกชักนู่นชักนี่แบบโรคมะเร็ง
หรือแม้กระทั่งโรคหอบทั้งหลายพากินสันทั้งหมด
วันนี้เราได้ยินมาตลอดแล้วล่ะว่ากัญชาจะช่วยบำบัดได้
จะทำให้แบบจากหนักเนี่ยทุเลาลงไปได้หรือแม้กระทั่งโรคนอนไม่หลับ
แต่ประเด็นคนเรามันเคยโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กถูกต้องไหม
ว่ากัญชาเป็นยาเสพติดแต่ณวันนี้เขาก็มีนิรโทษกรรมกันไปแล้ว
ถูกต้องไหมฮะว่าวันนี้กัญชาจะต้องเป็นเป็นเป็นหนึ่งในแพทย์ทางเลือกหรือ
หรือเป็นยาที่จะมาช่วยบำบัด
เพราะฉะนั้นคนเลยถามว่าเฮ้ยแล้ววันนี้สมมุติเราจะต้องใช้กัญชา
เพราะเราก็เพิ่งเห็นข่าวกันไปที่วันนั้นคนขนกัญชามาจากลาว
จำได้ไหมฮะน้ำมันกัญชามาจากลาวแล้วก็โดนจับอย่างนั้น
อย่างนี้เราจะโดนจับกันไหมถ้าเราครอบครองกัญชา
ไม่ใช่ไว้สูบนะแหมไม่ใช่เดินสูบกันเหมือนสูบบุหรี่ไม่ใช่
ถ้าน้ำมันกัญชาคุณครอบครองไว้ณวันนี้คุณควรจะทำยังไง
อย่างแรกเลยนะฮะวันนี้เขาจะมีการ มีแถลงข่าวการลงทะเบียน
การใช้กัญชาทางอินเทอร์เน็ตเพื่อเป็นความสะดวกสบายมากขึ้น
คุณไม่ต้องไปแจ้งไม่ต้องไปแจ้งที่สาธารณสุขแล้ว
วันนี้คุณจะลงทะเบียนการใช้กัญชาทางอินเทอร์เน็ต
เพื่อผู้ป่วยก่อนสิ้นวันนิรโทษกรรม
ว่าตัวเองจะแจ้งครอบครองกัญชาโดยไม่ต้องรับโทษจะสิ้นสุด
คือวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม

เขาบอกหากยังไม่มาคุณมีกัญชาก็ถือว่าผิด
นะฮะเพราะคุณไม่ได้แจ้งเอาไว้

เพื่ออำนวยอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนให้กับผู้ป่วยกลุ่มดังกล่าวเนี่ย
ทางโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาติชัย
จึงร่วมกับสภาเกษตรแห่งเกษตรกรแห่งชาติเนี่ย
แล้วก็จิตอาสาภาคประชาชน
พัฒนาระบบลงทะเบียนการใช้กัญชาทางอินเทอร์เน็ต

ข้อมูลที่คุณจะต้องกรอกง่ายดูนะฮะ
บัตรประชาชนหนึ่งทั้งสิบสามหลัก
แล้วก็สิ่งที่จะต้องตามมาแน่คือใบรับรองแพทย์
โดยข้อมูลต่างทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้

หลังจากลงทะเบียนทางอินเตอร์เน็ตแล้ว
ก็จะส่งข้อมูลให้กับคณะกรรมการอาหารและยา
หรือออยเป็นการผ่อนปลน

ส่วนผู้ที่เคยแจ้งครอบครองกับออย.
มาลงทะเบียนทางอินเทอร์เน็ตได้
เพราะฉะนั้นจะได้ทราบกันทั่วไปนะครับ

ณวันนี้มันเป็นฐานข้อมูลเหมือนกันว่า
ประเทศไทยพร้อมที่จะมีกัญชากันจริงหรือยัง
คำถามเหมือนพี่ไปเมืองเออที่

เขาสูบกันได้แล้วตอนแรกเขาก็เริ่มจากการรักษา

วันนี้ไอ้การลงข้อมูลตรงนี้

ประเทศไทยถึงเวลาที่จะกัญชาฟรีหรือยัง

ทางด้านรองเลขาธิการออยเขาบอกการลงทะเบียนออนไลน์เนี่ย

ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เตรียมเอกสารไม่ทัน
ลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วไปหาใบรับรองแพทย์
ซึ่งหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมออย.
จะประสานเพื่อมาตรวจสอบว่าหลักฐานครบหรือเปล่านะฮะ

นอกจากนี้ออยยังประสานกับองค์การเพศรัชกรรม
เพื่อเตรียมสารสกัดกัญชาให้ผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้

เพราะตอนนี้ประเด็นคือคนเราไปซื้อใต้ดินกัน
อย่างคือวันนี้คุณสกัดใต้ดินคุณเอามาใช้ผิด
บางทีเนี่ยคำถามคือว่ากัญชาออร์แกนิคจริง

หมายถึงว่าดินที่เขาปลูกกัญชาจริงที่พี่เคยเล่าอะ
ว่ามันจะต้องไม่เคยมีสารเคมีมาก่อนเลย
มันถึงจะเป็นยาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้เราถามว่าพื้นดินตรงไหนที่ใช้ปลูกเกษตรกรรม

ไม่มี ไม่มีสารเคมี
ตรงไหนแถวบ้านเธอใช้กันไหมสารเคมี
มันก็น่าจะมี ต่อให้ไม่ใช้มันก็มาจากที่อื่น

คุณข้าวก็ใส่ปุ๋ยเคมี

แม้กระทั่งพืชผักสวนครัวทุกวันนี้

เพราะฉันบอกว่าไอ้กัญชาจริงของคนไทย

ที่มันจะมีแบบเฟิร์มจริงเนี่ยต้องรออีกสามเดือน
เพราะว่าทางมรังสิตพร้อมแล้ว

เขาใช้เป็นกราสโฮมแล้วก็แบบอย่างนั้นถึงจะปลอดภัย
แต่คนไทยจริงมันยังไม่มีอย่างนั้นจริง

แต่วันนี้ทุกคนเราอีกหน่อยคุณอดทนอีกแป๊บนึง
เรารู้อย่างมะเร็งมันมีผลการรักษาออกมายืนยันเหมือนกัน
ว่าค่ามะเร็งลดลงอย่างพากินสันอย่างนี้มันมีเห็นชัด
มันเห็นชัดเจนหรือโรคสมาธิสั้น มันดีมากขึ้น
เรารู้ว่ามีผลรับรองมาแล้วคุณรอสักนิดนึงนะฮะ
ว่าวันนี้ไม่ต้องไปโอเคเดือนสองเดือนนี้อาจจะลำบากหน่อย
ที่จะไปหาจากใต้ดินอยู่แต่อีกแป๊บนึงเนี่ย

ถ้าเราเป็นโรคที่อยู่ในระบบเขาหมายถึงว่าประมาณสามสิบสองหรือสามสิบสามโรค
เราไปหาหมอให้หมอให้หมอบอกว่าเราเป็นโรคนี้จริงแล้วเราจะต้องไปยื่นขอ

ไม่ใช่น้ำมันกัญชาใบแบบที่เขามาสูบกัน

อย่างของลุงตู้เขาก็บอกของลุงตู้ทุกวันนี้
มันก็ใช้ได้นะพี่แต่ของลุงตู้บางทีแรงไป
อ๋อมันต้องแบบพอดีพอดีอีก
มันจะต้องถึงบอกว่าเนี่ยการที่คุณไปกรอกข้อมูลเนี่ย
มันก็จะถามคำตอบกลับมาเหมือนกันว่า
ประเทศไทยพร้อมที่จะใช้กัญชากันหรือยัง
เพราะว่าบางทีปล่อยฟรีปุ๊บเนี่ยแหม่สนุกกันเลยก็มี

พี่ใช้น้ำมันกัญชาพี่กับพี่พศอานนท์
พี่เพิ่งพจน์อานนท์เนี่ยบางทีแบบว่าสองวันหลับที

จากที่คนที่นอนไม่หลับเนี่ยมันทรมานมากนะพี่
นางลองหยดแบบวันละหยดหยดหยดอย่างนี้

แต่ขณะเดียวกันของฉันเนี่ยลองใช้แบบว่าที่หมอเขาสกัดมาแบบเข้มข้นเลยนะ

หยดเดียวเนี่ยแล้วมันก็มันมันก็ดีขึ้น
หรือแม้กระทั่งเอาไปลองใช้กับผู้ป่วยมะเร็ง
ค่ามะเร็งหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ

เพราะว่าประเทศอื่นเขาผ่านการทดลองมาแล้วเขาใช้กันแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่มีคำว่าเสรีกัญชาอยู่แล้ว
กัญชาเริ่มใช้ได้ในทางการแพทย์ปุ๊บเนี่ย
แต่กัญชาอยู่ไหน

กัญชาที่ออร์แกนิคกัญชา
เพราะเขาบอกว่ากัญชาที่ดีที่สุดในโลกนี้นะฮะ
กัญชาที่ดีที่สุดในโลกนี้มีอยู่สองประเทศ
ที่สองคืออินเดีย
อินเดียและกัญชาที่ดีที่สุดในโลกจริงคือ

ไทยนี่คือกัญชาอันดับหนึ่งของโลก

พันธุ์ของประเทศไทยที่เราเคยใช้ปลูกมาตรงดินตรงอะไรอย่างนี้
แต่ปรากฏว่าวันนี้เราไม่ได้รู้จักกัญชากันมานานแล้วไง

อยู่ในหมู่คนกลุ่มน้อย

มันก็เลยกลายเป็นยาเสพติดไง จริงๆแล้ว มันเป็น ยา มันก็เลยเป็นยา เสพติดเราเด็กๆ เด็กๆหนังสือ เราเรียนมา โอ้เรียนเป็น ยาเสพติด ตลอดแต่ถ้าเกิดเขา สกัดแล้วมันก็จะไม่มีพิษหรือเปล่าคะ มันก็ มี ถ้าผ่าน การศึกษาทดลองมันต้องมันต้องมีประโยชน์สิ ต้องควบคุมในการใช้บางคนอาจจะไปใช้หลายหยดแล้วว่าก็ต้องเกิน มันต้องมีประโยชน์หรือแม้

กาแฟดำอย่างเดียวมีประโยชน์ไหม
ดีท็อกซ์ทำให้แบบว่าสารพัด

มีประโยชน์ไหมมันก็เป็นอย่างอื่นมาฉันใดฉันนั้น

เรื่องต่อไปเรื่องที่เด็กติดอยู่ในรถ
นี่เราเห็นกันอยู่บ่อยมากทีเดียว

แต่กรณีนี้ค่ะเกิดขึ้นที่หัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เด็กติดอยู่ในรถ
โดยพบว่าประตูล็อกทั้งสี่ด้าน
แล้วก็มีเด็กหญิงอายุประมาณหนึ่งขวบติดอยู่ในรถ
นั่งอยู่บนเก้าอี้เด็กตรงเบาะหลังนะคะ
ทั้งนี้ก็พบว่าแม่ของเด็กเนี่ยซึ่งเป็นคนขับรถ
ได้ลงจากรถโดยดับเครื่องปั๊บ
แล้วก็วางกุญแจซึ่งเป็นกุญแจแบบรีโมทเอาไว้ใน รถค่ะ อืมอืม
พอปิดประตูประตูล็อกทันที

ช่วงเกิดเหตุ ใช่ช่วงเกิดเหตุหน่วยกู้ภัย ซึ่งมันไม่ควรนะ
มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีและตำรวจสายตรวจสพหัดใหญ่

อย่างไรก็ตามค่ะระหว่างนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่ง
เขาเป็นภรรยาของช่างกุญแจ
แล้วก็พอจะมีประสบการณ์ในการปลดล็อกประตู
ก็พยายามใช้ลวดสอดเข้าไปทางช่องกระจก
เพื่อปลดกุญแจแต่ก็ไม่สำเร็จ
รวมทั้งชาวบ้านนี่ก็พยายามใช้มีดปลดประตู
ก็ไม่สำเร็จอีกโดยใช้เวลาร่วมเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะ
โดยชาวบ้านต่างก็เป็นห่วงน้องที่อยู่ด้านใน

แล้วก็บอกให้ผู้เป็นแม่ทุบกระจกรถ

เออนะทั้งนี้แม่ของเด็กก็ได้ประสานไปยังบริษัทรถยนต์
เพื่อปลดล็อกประตูแบบทางไกล
แล้วก็สามารถนำเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางแม่ของเด็กไม่พอใจ
ที่ประตูรถมีรอยขีด
แล้วก็ถามหาความรับผิดชอบ

หญิงสาวที่พยายามมาช่วยตัวเอง
คือทั้งหมดจากการภาพข่าวของไทยรัฐวันนี้เราได้เห็นอยู่แล้วเนี่ย
คือชาวบ้านทุกคนพยายามมาช่วยหมดคุณเห็นไหมฮะ

ปรากฏว่าโอเคล่ะครั้งแรกเขาบอกนางบอกทุบเลย
เพื่อที่จะเอาให้เด็กปลอดภัยก่อนนางก็ไม่ยอม
ในที่สุดนางก็เลยสั่งให้เขาปลดล็อกจากที่ร้านขายรถ
เหมือนระบบทางไกลเนี่ยเพื่อจะปลดให้ล็อต
แล้วมันเป็นออโต้ออโต้ล็อกเขาเขาทำได้

ปรากฏว่าหลังจากเอาเด็กออกมาได้ปุ๊บนางก็เลยถามใครจะรับผิดชอบเนี่ย

ก็กลายเป็นว่าหญิงสาวที่พยายามเข้าไปช่วยปลดล็อกเนี่ย
ก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้หากต้องการที่จะให้ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
เพื่อที่จะพูดคุยเจรจากันในภายหลังกลายเป็นแบบนั้นไปซะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าโดยทั่วไประบบการสั่งงานเพื่อปลดล็อก รถ
แบบทางไกลนั้นรถยนต์รุ่นใหม่สามารถทำผ่านสมาร์ทโฟนได้แล้ว
โดยใช้เทคโนโลยีการสั่งงานแบบอัจฉริยะ
เดี๋ยวนี้มีแบบว่าจะเขาเรียกว่าอะไรดีเปิดแอร์ในรถก่อนที่จะสตาร์ทเครื่อง
ก่อนที่จะขึ้นรถก็เปิดจากรีโมทได้แล้ว
เดี๋ยวนี้มันมีระบบการสั่งการอะไรเยอะแยะ
ก็มีทั้งระบบการสั่งงานด้วยเสียงใช่ไหมคะ
แล้วก็เปิดระบบปรับอากาศอัจฉริยะหรือว่าระบบล็อกก็เหมือนกัน
นี้ก็สามารถทำได้ด้วยการสั่งผ่านสมาร์ทโฟนทั้งหมดทำได้

คือคนที่ทำให้รถเป็นรอยเขาพร้อมจะรับผิดชอบด้วยเหรอ?
เขาก็บอกว่าเขาทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้

ทุกคนมาช่วยลูกของคุณ
แต่ปรากฏถามหาความรับผิดชอบว่าใครล่ะ

ถ้ามีประกันก็ส่งไปเคลม เออก็ส่งไปเคลมแต่กลัวว่าตอบไวปุ๊บ ค่าประกันจะแพงขึ้นในปีต่อไปบางคนก็จะไม่ยอมทำแต่ ลูกตัวเองทั้งคนนะคะ ไม่เข้าข่าย ขวบเดียวด้วย
จริงยังนั่งอ้อแออยู่เลยนะยังเบบีแบบไม่รู้เรื่องไร้เดียงสายังเล่นอยู่เลย
เบรกกันสักครู่ช่วงหน้า
คนไทยใช้มือถือนำโด่งห้าประเทศฮะ
มากสุดกลับมามากที่สุดและเราเข้าสู่หน้าฝน

เพื่อศึกษาผลกระทบทางเศรษฐกิจของ ห้า ประเทศในภูมิภาคเอเชียเนี่ยนะฮะที่ Keller Group เนี่ยดำเนินธุรกิจอยู่คือปากีสถาน บังกลาเทศ เมียนมา มาเลเซีย แล้วก็ไทย คุณคิดดูนะ ประเทศไทยของเราก็ไม่ได้จะใหญ่กว่าพวกเขาเลยนะ งานวิจัยพบว่าทั้ง ห้า ประเทศนี้ในส่วอืม นของประเทศไทย มีจำนวนผู้ใช้โทรศัพท์มือ
ถือต่อประชากรสูงที่สุด แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เกือบทุกคนแล้วแหละ คือสมมติหนึ่งร้อยคนใช้เบอร์มือถือเนี่ยแปดสิบหกคนน่ะ

กรณีผู้ที่ใช้มีโทรศัพท์มือถือเนี่ย
คนไทยแปลกด้วยมีหลายเบอร์

ไม่มีเบอร์เดียวคือแต่เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนทิ้งเลยนึกออก

คือเอาง่ายเขาบอกคนไทยแปลก
หนึ่งโทรศัพท์มือถือหลายเบอร์

เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหม

เพราะฉะนั้นมันก็จะลันไปเรื่อยถูกต้องไหม
บางคนคุณถามตัวคุณเองคุณเปลี่ยนเบอร์มากี่ครั้งแล้ว โอ้

เยอะสาม สาม สอง รถเมย์น่าจะเกิน หนูสองค่ะ
เกินรถไม่เปลี่ยนหลายรอบคุณแม่กี่เบอร์อะ
ของฉันแบบเปลี่ยนแค่สองครั้ง จริง
จริงถ้าไม่เจอเด็ดจริงฉันไม่เปลี่ยน
เขาบอกว่ามันหลายแสนแต่ฉันก็ว่ามันก็อยู่ที่ว่าใครจะตีเขา
ใช่เบอร์แพงก็มีแต่ไม่ใช่เลขสวย
ไม่ได้เลขสวยแต่ไม่ของพี่คือคนที่เขาเปลี่ยนเขาขายคนอื่นสี่

แต่แหมก็แค่เบอร์โทรศัพท์ซิมซิมมันก็เก้าบาทเหมือนกันหรือเปล่าวะ

แต่อยู่ที่ว่าเราจะไปตีความว่า

เออก็คือแล้วแต่ว่าคุณจะบวกลบคูณหารออกมา
แต่ที่บอกผู้ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยหลายเบอร์นับแค่เบอร์เดียวเนี่ย
ตามมาด้วยมาเลเซียเนี่ยสัดส่วนอยู่ที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ประเทศไทยเนี่ยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่มาเลเซียบอกว่าไอ้คนที่เข้าถึง อืม
ใช่ไหมเรายังไม่เยอะ มาเลเซียเข้าถึง สี่จี ได้มากกว่าคนไทย แสดง ว่า หมายถึงว่า เขาเปลี่ยน ระบบไง อืม บ้านเราบางคนยัง เพราะว่าเรายังมี สองจี สามจี อยู่ ถูก
เปลี่ยนไม่ครบ ถูกมาเลเซียนี่เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะเจ็ดสิบเอ็ด

มีการใช้เทคโนโลยีสื่อสารไปเป็นตัวต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัย
หลากหลายมากขึ้นโดยเฉพาะตอนนี้นะการชำระเงิน
มีอยู่แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะ เติบโตเขาบอกว่า ในปี ถูกแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นจาก สามสิบสาม ในปี หมายถึงว่าอัตโนมัตินะนะ
แล้วคุณคิดดูว่าปีนี้หกสองแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มอีกเท่าไหร่
เริ่มต้นเนี่ยเปิดมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยๆขยับมาเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่า
เรากำลังอยากจะเห็นเหมือนกันว่าภาคเกษตรกรเนี่ยในภาคเกษตรกรพบว่า
เนื่องจากการทำการเกษตรแบบดั้งเดิมเนี่ยมันไม่ช่วยเพิ่มผลผลิต
ไงแล้วก็ที่สำคัญวันนี้คุณภาพของเกษตรกร
คือเราสังเกตว่ารุ่นพวกเราสมมุติรุ่นที่พวกเราเรียนเสร็จกันเนี่ย
จะต้องหางานทำในกรุงเทพตอนนี้เด็กรุ่นใหม่ผิดนะฮะ
เด็กรุ่นใหม่เรียนหาวิชาปุ๊บแล้วกลับไปบ้านของตัวเอง
เพราะฉะนั้นไอ้เด็กคนเหล่านี้แหละมันก็จะนำความรู้วิวัฒนาการ
กลับไปประเทศกลับไปบ้านของเขา

เกษตรกรจะพบได้ว่าคุณคิดไม่ออกบอกไม่ถูก
ทุเรียนทุเรียนขายดีที่สุดในอะไร ออนไลน์

แม้กระทั่งมังคุดทุเรียนที่มันมีการขายที่แบบว่าสูง

เราเคยเห็นมะม่วงสวยเขียวเสวยหรืออะไรอย่างนี้
คุณดูเองกันว่ามันก็เกษตรกรเนี่ย
ลูกหลานเขาก็เอาไปเข้าระบบออนไลน์หมดแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแน่นอนว่า
ในการช่วยเพิ่มผลผลิตคุณภาพให้กับเกษตรกร

จากอดีตเนี่ยมีสัดส่วนถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะ

เขาบอกว่าถ้าวันหนึ่งทุกคนศึกษาให้ดี

มันไปเพิ่มรายได้กับพวกคุณได้ยังไง

ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ วันหลังเราก็สั่งการด้วยระบบแบบออนไลน์กันหมดแล้ว
จะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะเป็นแบบนั้น

โอ้ต้องบอกว่าเรื่องนี้เขาก็แข็งแกร่งกันเลยทีเดียว
วิ่งพิชิตจากคั่วโลกใต้ไปสู่คั่วโลกเหนือ
ภายในเวลาหนึ่งปีเสกคนจีนทำมาแล้วนะคะ

ก็สามารถที่วิ่งจากคั่วโลกใต้ขึ้นไปสู่คั่วโลกเหนือได้
ด้วยเท้าของเขาทั้งสองข้างนี่แหละค่ะ
ใช้ระยะเวลาปีเสร็จในการท้าทายตัวเองตลอดเส้นทาง
ไปทั้งหมด สิบสาม ประเทศด้วยกัน
โดยชายคนดังกล่าวก็คือ ไปปิน

ชายคนนี้ก็เพิ่งประสบความสำเร็จในการวิ่ง สี่ร้อยสามสิบ สาม วัน สี่สิบเก้า ปี
จากคั่วโลกใต้ไปยังคั่วโลกเหนือค่ะ
โดยคิดเป็นระยะทางทั้งหมดประมาณ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร
หรือถ้าเทียบเท่ากับการวิ่งมาราธอนก็หกร้อยรอบละค่ะ

เขาก็เริ่มออกวิ่งตั้งแต่เดือนมีนาคมสองพันสิบ
เรื่อยมาจนกระทั่งถึงมหาสมุทรอาร์กติกคั่วโลกเหนือ
เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา

สำหรับชายผู้นี้ถือว่าเป็นนักวิ่งชาวจีนคนแรกค่ะ
ที่สามารถวิ่งจากคั่วโลกหนึ่งไปยังคั่วโลกหนึ่งได้สำเร็จ
โดยใช้เส้นทางผ่านทั้งหมด สิบสาม ประเทศ
เลียงมาจากตั้งแต่ชายฝั่งอาเจนติน่าชิลีเปรูปานามา
เม็กซิโกสหรัฐอเมริกาและสิ้นสุดที่แคนาดา
หนาวสุดเลยเนี่ย ล่างสุดอะไรนะชิลีเหรอ
มีชิลีด้วยค่ะชิลีเปรูปานามา

คงมีวิ่งแล้วเขาคงต้องต่ออะไรไปเรื่อยไหม

คนจีนความขยันความอดทนมีเยอะมากจริง

เป็นไปได้นะให้มันระยะทางมันไปเรื่อย

ต้องทะเลมันจะห้ามทะเลกันได้ยังไงใช่ไหม

พี่คนไหนนะคุณไปปินนี่ขึ้นคั่วโลกเหนือไปแล้ว

จากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ
ทายซิว่ากระทรวงนี้เขาชื่อกระทรวงอะไร
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม

ทำให้พื้นที่ภาคเหนือจะมีฝนตกหนัก
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคม

ที่ตกลงมาไม่สามารถเพิ่มปริมาณในแหล่งน้ำต่างได้มาก
เนี่ยเสียใจเพราะตกใต้เขื่อน
แต่จะบรรเทาปัญหาภัยแรงให้เกษตรกรได้
รวมทั้งช่วยคลายอุณหภูมิให้ต่ำลง
ซึ่งคาดว่าหลังจากวันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤษภาคมเป็นต้นไป

และหลายพื้นที่จะกลับมามีอุณหภูมิสูงขึ้น

จบข่าว ยังไม่จบยังไม่จบ

จะมีฝนทิ้งช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนายนนี่แหละ

มีบางพื้นที่นั้นจะฝนตกน้อยด้วยซ้ำไปนะคะ
โดยที่ที่น้อยกว่าปกติก็คือภาคเหนือตอนล่าง
นี่ไงที่ฝน ที่ขาดแคลนน้ำกันอยู่
ภาคกลางและกรุงเทพมหานครแล้วก็ภาคตะวันออก

ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้เนี่ย
ยังคงมีฝนฟ้าขนองอยู่ในระยะนี้ค่ะ
ฝนตกหนักก็มีบางแห่งอากาศร้อนไปอยู่ที่ภาคเหนือ
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าขนองด้วย
สำหรับทะเลอันดามันนั้นคลื่นสูงสองเมตร
ยังไม่ได้ห้ามออกนะคะแต่ให้ระมัดระวังนะคะ
ทีนี้คาดการณ์ว่าปริมาณน้ำฝนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น

แต่ทางภาคกลางเนี่ยแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่แค่นะ
ภาคใต้จะมีฝนฟ้าขนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่
โอ้โห กลับมาร้อนอีกแล้วเตรียมตัวอีก จะกลับมาร้อนอีก
อุตส่าห์ดีใจว่าอากาศเมื่อวาน ยี่สิบกว่าเออมันกำลังโอเครู้สึกเย็นขึ้นมานิดนึง
ก็ยังดีอะร้อนมากกว่านี้เดี๋ยวตัวระเบิด

เมื่อกี้มีคุณผู้ชมเขียนเข้ามาเรื่องบอกว่าตัวเองก็ใช้ระบบแบบสั่งการ
ด้วยระบบคอมพิวเตอร์สั่งการรดน้ำ
แล้วก็การใส่ปุ๋ยปรากฏว่าผลผลิตที่เขาได้มันดีขึ้น

ก็ใช้คนคุณแม่บางวันก็ลืมรถบ้าง

ก็รถแปดโมงอีกวันหนึ่งมาวัดบ่ายสองอย่างนี้

ไม่พอดีสักทีผลผลิตใช่ไหม

เรื่องอ้ำอธิชาติ

นางเอกตัวอิจฉาโป๊ไม่มีใครสนใจหรอก ต้องพระเอก เหมือนที่เรื่องที่พี่
ต้องเนี่ยเพลิงนาคา คุณนายนัทยังเข้าไป
มเมนต์เลยว่าที่บ้านไม่เคยเห็นหัวนมคุณอ้ำนะคะ อยู่ที่บ้านด้วยกันไม่เคยเห็นหัวนม เขาไม่อยาก นัดก็เวอร์
ไม่ใครจับเลย อ๋อเหรอเหรอเหรอ เดี๋ยวกลับมา
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องเพลิงนาคาเนี่ย
คนมองผู้ชายเนอะใครเป็นนางเอกเธอ
คนไม่จำนางเอกอะไรเหรอคะ

เยอะมากบอยโบ๊ทอ้ำไผ่
เพราะว่าอีบอยไม่ได้ถอดเสื้อถูกป่ะ

ใช่ คือ พี่เหมียวดูรู้ทุกคนเลย
ก็เนี่ยที่จริงมันเป็นชุดเต็มตัว

แต่พี่อ้ำเป็นคนหุ่นดีเขาออกกำลังกายตลอด เวลานะพี่ ทั้งวัน

คือเมื่อก่อนเนี่ยนางก็ไปนครพนม
ที่เราไปถ่ายมูไนท์กันจำได้ไหมมาลุกกันนคร ฉันก็กัดนางฉันอ้ามอ้าม ละครไม่เล่นเหรอมึง เอออยู่ไปกันทั้งผู้ทั้งทั้งทั้งทั้งทั้งผัวทั้งเมียเลยนะ เออนัทมีเดียไม่เล่นคอนเสิร์ตเหรอไม่ ร้องเพลงกันแล้วเหรอ นางไม่ได้ไปไหว้พระนางไป วัดมรุกขนคร อืม อืม เออ เออเออ เออ ไปไหว้พระอยู่
ทำเจดีนั่นไงเธอ ไปทำเจดีอะไปสร้างเจดี ไปแปะ ทองคือไปเอาทองคำเปลวอะ แปะ ทองฉันก็เราก็ไม่ได้อินอะเออเออฉันก็ฉันร่วมทำบุญสามพันห้าพันแล้วก็ฉันร่วมไปอย่างนี้กัน ปรากฏว่า แปะทองแปะทองอืมอืม อืมอืม
แปะทองปุ๊บละครเรื่องนี้ที่เกี่ยวกับพญานาคก็ติดต่อนางเข้ามาจริง
มันก็เป็นเรื่องอันนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนนะเล่าที่นี่จริง

มันก็เป็นเรื่องที่แปลกอะคือตอนนั้นชีวิตนางอยู่นครพนมนางก็ไม่ได้มีบ้านไม่ได้มีญาติพี่น้องนะ
บินทุกอาทิตย์คุณแม่เนาะ
อาทิตย์หนึ่งนางไปอยู่หลายวันเลยเธอนางแบบตั้งใจแบบเต็มที่

แล้วก็อยู่ดี ละครเรื่องนี้ก็เหมือนกับเออเมื่อก่อนจะพูดถึงแต่เออถ้าสมมติไอ้นาคีก็เหมือนกับปู่ศรีสุโธย่าปทุมมา
อันนี้ก็เป็นพญาศรีสัตนคราชที่ที่

แล้วก็มีสองนาคอีกองค์นี้ที่แม่น้ำน่าน

เขาเป็นในแบบพี่พี่ต้อยนาการ่าด้วยนะ
เด็กพี่โต้งที่อ๋อเด็กโต้ง
อ๋อ Men Health ต้อง Men Health เขาเป็น สายออกกำลังกาย

พูดถึงหัวนมอีอ้ำกันว่ะ ก็ดีอะ ก็เราใส่แล้วไม่ ดี

โฟกัสที่การแสดงนะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ก็เลยถอดเรื่องนี้ถอดเสื้อทั้งเรื่องเลยใช่ไหม

เดี๋ยวเขามีปลอมตัวมาเพราะว่าเขาเคยรักกับนางเอก

ไหน คุณมดดำคุณมดดำเป็นพิธีกร
ควรจะโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่านี้นะครับเรื่อง
หมกมุ่นผู้ชายนี่มีมาเยอะมากเลยนะครับ

นะครับกินทั้งยาคุมให้ผู้ชายปั๊มต่างๆนะครับคงเห็นเป็นเรื่อง

โฟกัสที่ผลงานนะครับ ค่ะ

อยากให้บอกแฟนติดตามนิดนึงค่ะเพลิงนะคะ

ครับก็ฝากละครเรื่องเพลิงนาคาด้วยนะครับ
ก็จะเป็นละครที่เกี่ยวกับความเชื่อของคนไทยเรานะครับเรื่องของ ความ
คำสอนของศาสนา
แล้วก็เรื่องที่คนไทยมีความเชื่อมาอย่างยาวนาน

สำคัญก็คือเป็นพญานาคผู้ชาย
ที่ค่อนข้างใช้เสื้อผ้ากันน้อยนิดหนึ่งนะครับก็อยาก
ฝากดูด้วยนะครับส่วนฝากถึงมดดำก็ดูเอาแบบมีสตินะครับไม่หมกมุ่นนะครับไม่ไม่ เธอมีสติ เขาบอกว่าคุณมดดำฝากดูละครให้โฟกัสที่ผลงาน
ฉันไม่ดูแกแน่ฉันดูเมื่อกี้ไผ่เผยจะน่าดูเนอะ

เธอไหนโบ๊ทเป็นยังไงเธอแองจี้เปิดรูปให้ฉันดูสิโบ๊ท
น้องโบ๊ทคือคนไหนพี่เหมียวมีทุกคนอะ

แต่เขาบอกว่าภาพกับเอฟเฟคนี่คือสวยมากจริงไหม
เนาะ สวย อ๋อโบ๊ทสิดี โบ๊ทนี่โบ๊ท

ป้าแจ๋วมีความสุขเลยล่ะเนี่ย โอ้โห โอ้โหแต่แต่แต่แต่แต่พี่อ้ำ

เรื่องของคุณอ้ำพัชราภาเรื่องแฟน

คุณเอเขาไปแซวบอกว่า

เขาใช้คำว่าผัวเลยดูสิ

คุณอ้ำออกมาโวยวายใครคบฉันน่ะดีจะตาย

ผู้จัดการคู่บุญคุณเอสุปชัยนี่แหละค่ะ
โพสต์คลิปนางเอกคุณอ้ำพัชราภา
ที่พูดถึงชีวิตคู่ในอนาคตนะคะ

คนสนิทก็เข้ามาร่วมวงเมาส์ด้วย

ไม่ใช่ผู้ชายเอื้อมไม่ถึงเรานะ

ลองไปลองไปฟังคลิปคุณเอพูดก่อน
เนี่ยหูหนวก หูหนวก หูหนวกตาบอด แล้วทำไมถึงเป็นใบ้เพราะว่าอ้ำเนี่ยเป็นคน หนอนหนอน หนอนชาเขียวไม่ใช่งูหรอก
ที่ไม่ชอบให้คนโต้เถียงนะ เวลามันด่าอะไรอะ ต้องเงียบอะคือต้องแบบเออ มัน เออเออแต่ลิ้นยาวได้นะ คนมาบอกว่า เอาเพื่อนไป ใครจะคิดว่าอ้ำเป็น
ถล่มผู้ชาย ไม่มี ผัดกันเลี้ยงเขาเขาเลี้ยงมาอีกครั้งก็เลี้ยงกลับ จริง ๆโอ้ ย คุ้มจะตายคุ้มกับคุ้ม ไม่มี เออเออเปย์ มากอะ สายเปย์เว้ย กูตีสาย เปย์ นะเปย์ ผู้ชายนะ กล่าวว่านางถล่มถล่ม ไม่ใช่ เออ ใช่
ไม่นางป้นเงินเออยู่คนเดียวอะ เขาชอบแก

คุณเอสุปชัยเขาแซวว่าคนที่จะอยู่กับคุณอ้ำ
ได้เนี่ยผู้ชายต้องหูหนวกตาบอดแล้ว
หูหนวกเนี่ยจะได้ไม่ต้องฟังคุณอ้ำเวลา
คุณอ้ำบ่นส่วนเป็นใบ้เนี่ยเพราะว่าคุณอ้ำไม่ชอบให้คนเถียง
งานนี้เนี่ยคุณอ้ำพัชราเผยว่าสามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่เคยคิดว่าตัวเองมีข้อด้อยข้อเสียอะไร
ถึงขนาดที่เอสุภาชัยจะแซวว่าเพอร์เฟคเกินไป
ผู้ชายเนี่ยไม่อาจเอื้อมคุณเอเขาแซวอย่างนั้น
ยังไงก็ตามค่ะคุณอ้ำก็บอกว่าคนที่คบแล้วก็จะมาอยู่กับฉัน
สบายจะตายฉันตามใจคุณอ้ำบอก

เนี่ยไปแซวเขาเห็นไหม

คนเก่าเขาก็มา return หรือเปล่า

เขาบอกว่าคุณอ้ำเขาตามใจครบชั้นไม่ต้องเลี้ยง
คนคนชอบคิดว่าตนเนี่ย

แต่จริงนะไม่มีเขาผลัดกันเลี้ยงเขาเลี้ยงมา
สุดท้ายอ้ำก็เลี้ยงกลับไป

พร้อมน้องมาอยู่ คุณเอไปว่าอย่างนั้น โถ เรื่องต่อไปค่ะ
ของความสวยความงามบนใบหน้ากันบ้างนะคะ
ด้วยสภาพอากาศช่วงนี้เป็นอะไรที่ร้อนมาก
เคยไหมคะที่แบบว่าแต่งหน้าแล้วก็ระหว่างวันเนี่ย

เอาล่ะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมอยู่ข้างหน้าเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
แป้งผิวเป๊ะด้วยนวัตกรรมติดแอร์ให้ผิวของแป้ง Cathy Doll Magic Dolly Face Two Way Cake Powder เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกตบแล้วเนี่ยผิวใส
เย็นด้วยนะคะเหงื่อยิ่งออกเนี่ยจะยิ่งรู้สึกเย็นสบาย
มันเพื่อการนี้เลยโดยเฉพาะนะคะ
เป็นแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นที่แบบว่าเนื้อเนียนละเอียด
เน้นการปกปิดแล้วก็เก็บรูขุมขนพร้อมกับควบคุมมันและกันแดดไปในตัวด้วยค่ะ
ทำให้ใบหน้าดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาติ
จะทำให้ผิวของเราไม่ถูกทำร้ายจากแสงแดดแล้วก็มลภาวะที่อยู่เต็มท้องถนนนะ
รวมทั้งแสงจากหน้าจอมือถือด้วย
ที่เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มาอยู่ในแป้งพับแบบนี้

ตบแป้งลงใบหน้าปุ๊บเวลาที่มีเหงื่อซึมออกมา
หรือใบหน้าโดนน้ำก็จะช่วยให้เรารู้สึกเย็นสบายผิว
ได้ชื่อว่าเป็นแป้งติดแอร์เหมาะกับสภาพอากาศเห็นไหม

ประเทศไทยมากเลยในตอนนี้นะฮะ
ทั้งหมดนี่นะคะก็มีห้าเฉดสีด้วยกันค่ะ

ไม่ว่าจะผิวขาวผิวสองสีแล้วก็ผิวเข้ม
หมดปัญหาหน้าลอยได้เลย อืม

ต้องได้อันหนึ่ง เดี๋ยวจะไปซื้ออร่อย พี่เหมียวได้อันหนึ่ง แน่นอน

คือขนาดปกติ สิบสอง กรัม ราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
และขนาดพกพานะคะราคา สี่จุดห้า กรัมเนี่ยในราคา เจ็ดสิบเก้า บาท

กันเรื่องอะไรอะ แบ่งลูก
ข่าวนี้ค่ะข่าวของคุณทิม
พิธาลิ้มเจริญรัฐแล้วก็คุณตาย
ซึ่งก็คุณทิมเขาก็ได้ฟ้องหย่าคุณตาย

บอกว่าจงใจส่งหมายเรียกไปผิดบ้านสารนัดพิจารณาใหม่นะคะสำหรับคดีนี้
ผู้สื่อข่าวก็รายงานจากศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
เมื่อเร็วนี้สารได้รับคำร้องขอพิจารณาใหม่
ของคดีที่นายพิธาริมเจริญรัฐเป็นโจทยื่นฟ้องนะคะ
นางสาวชุติมาธีปนาศหรือว่าคุณตาย
ซึ่งเป็นจำเลยคดีฟ้องหย่าขออำนาจปกครองบุตร

ตามที่สารมีคำพิพากษาให้หย่า
และให้อำนาจปกครองบุตรแก่โจทย์นั้น
จำเลยเนี่ยเขาไม่ทราบมาก่อนว่าถูกฟ้องหย่านะคะ
เพราะว่าจำเลยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีถิ่นที่อยู่
ตามที่โจทย์ส่งจดหมายแล้วก็สำเนาฟ้องไป
จึงไม่จงใจขาดนัดยื่นคำให้การ

จำเลยมีโอกาสต่อสู้คดีก็จะมีโอกาสชนะคดีได้

สารพิจารณาแล้วมีคำสั่งข้อเท็จจริง
ฟังได้ว่าตามที่โจทย์ฟ้อง

คือตามที่คุณทิมส่งไปให้คุณตาย

อยู่ที่อาคารคอนโดซีริเรสเรสซิเดนต์
อยู่สุขุมวิทยี่สิบสี่กรุงเทพนี้

เขาเคยไปอาศัยอยู่ที่บ้านนี้

แต่บ้านดังกล่าวนั้นเป็นของป้าเขา
ซึ่งเขาซื้อเอาไว้เพื่อจะให้คนอื่นเช่า
ตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่เคยอยู่จริง

เขาอยู่ที่อาคารคอนแดงมณียาวิภาวดี ยี่สิบ กรุงเทพ
อาศัยอยู่ที่นั่นนั่นแหละประมาณอย่างนั้นก็เลยทำให้สำนวนคดีเขาเนี่ย
เขาก็แบบเขาก็ไม่ชอบสิเพราะว่าอยู่ดีมันส่งไปอีกที่หนึ่งที่เขาไม่ได้อยู่ ก็เลยไม่ได้ไป

นัดพิเศษก็เลยมีการพิจารณาคดีใหม่วันที่แปดกรกฎาคม

ก็ต้องเป็นคนฟ้องไปก็ฟ้องแล้วส่งไปบ้านนี้

ก็เป็นอย่างนั้นขณะที่ตัวคุณตายเองก็ยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพเป็นสำนวนคดีดำ
เรื่องขอคุ้มครองสวัสดิภาพโดยมีโดยที่คุณต่ายเนี่ยเป็นผู้กล่าวหาแล้วก็คุณทิมเนี่ยเป็นผู้ถูกกล่าวหาก็ไปยื่นต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง

พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเลขเด็ด
จากทั่วประเทศจะเป็นยังไงกันเอาแองจี้ปิดรายการ ปิดรายการ เออ เชิญค่ะ อ้าว อ๋อเอาคิดว่าแค่นี้ สวัสดีค่ะ ก่อนจากกรณีนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รักกันมากๆค่ะ เพราะความรักเป็น
เป็นเกาะคุ้มครองให้เราเรารักกันนะคะคุณแม่